เปิดบิลรับแล้วทำไม รับแล้วผมน่ะจะถ่ายขึ้น
พี่เอาของผมไปเก็บทำไมอะทำไมไม่บอกผมว่ามันถ่ายไม่ได้อะ
ก็คือบ่ายเบี่ยงการ ถ่ายคืนเรื่อยเรื่อยคือมันหลายครั้งจนแบบ
เออมั่นใจแล้วว่าร้านนี้มีพฤติกรรมช่อกงแน่นอนครับ
เขาโทรมาบอกทุกครั้งเขาก็บอกว่าได้วันนั้นคุณเกิดมาคุณจะได้แน่นอนคุณจะได้แน่นอนอย่างนี้ครับ
แต่ก็ไม่ได้คืนสักทีสี่รอบห้ารอบแล้ว
เอาทองไปให้เขาทำสามบาทเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนลายใหม่
อาทิตย์หนึ่งแต่นี่เลยเลยมา แปดเดือนแล้ว
ทุกเดือนผมไม่ถามนะ เดี๋ยวสิ้นเดือนเสร็จ ทุกเดือนนะถามเขา
บางทีไม่ถึงเดือนเลยไปถาม ช่างไม่อยู่ ช่างไปพักร้อนบ้างอะไรบ้างเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเออจริงเรื่องนี้นี่ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นข่าวนะคะ
แล้วก็คนสนใจเยอะด้วยนะคะคืออาจจะเป็นเพราะว่าลีลาของการไลฟ์
ระหว่างที่ไปทวงของกับพยายามอธิบายเรื่องของนะคะ
ของเจ้าของร้านกับเจ้าของทองนะคะว่าเอ๊ะตกลงแล้วมันยังไงกันแน่นะคะ
ก็เป็นที่ฮือฮาขึ้นมาคนมีความคิดความเห็นคนแรกที่ให้สัมภาษณ์ไป
ณวันนี้ได้ทองแล้ว แต่อีกสองคนในรายการยังไม่ได้
แล้วมีหนึ่งคนในรายการเราวันนี้ไม่ได้เอาทองให้เขาไปอย่างเดียว
ให้เงินเขาไปด้วยเพราะว่าเอาไปเปลี่ยน ไลน์ค่ะคุณผู้ชม โอ้ย ยัง ต้องตามอยู่นะคะแจ้งไปแล้วทำไมถึงเลื่อน หลาย รอบขนาดนี้ครับ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรอีกสองท่านคือคุณชำนิคุ้มวงนะคะ
มันไม่ขำหรอกนะแต่ว่ามันขื่นนะมันหัวเราะขื่นใช่ไหมคะ
คือเมื่อสักครู่นี้คนที่ไลฟ์คือคุณพีรพัฒน์เนี่ยได้แล้ว

แต่อย่างของคุณทองจันทร์กับคุณชำนิยัง

อันนี้เรามั่นใจเองหรือว่าใครบอกหรือเขาบอก

คิดไง คิดว่าเขาขายไปแล้ว

คุณทองจันทร์จริงวันนี้ตั้งใจจะไป

วันนี้ตั้งใจจะไปเอาออกมา
แต่พอคลิปมันออกมาตั้งแต่วันที่สิบห้าแล้ว

คือถ้าคุณผู้ชมเคยเจอปัญหาลักษณะแบบนี้

เจอปัญหาจากร้านนี้แถวประชาอุทิศสิบนะคะ

ก็ก็ลองให้ข้อมูลผ่านทางไทยรัฐได้นะคะ

ไปร้านนี้เอาทองไปที่ร้านนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ

เจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วอ่า
ยังไม่ได้เลยก็นัดตลอด
พอถึงเวลาผมไปถามก็รอสิ้นเดือน

แล้วไปถามอีกทีก็บอกตอนนี้วันหยุดเยอะ

เราจำวันที่ไม่ได้ใช่ไหมคะ

แต่ไปประมาณตุลาคมปีที่แล้ว

บอกเดี๋ยวได้กูจีนได้แน่

น้ำหนักทองไปเท่าไหร่ สามบาท เป็นสร้อยใช่ไหมคะ เป็นสร้อยคอสามบาท แล้วเอาไปเพื่อ สามบาท ครับ
เอาไปเปลี่ยนเปลี่ยนเส้นใหม่นะเขาไม่มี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
เปลี่ยนเส้นใหม่ทำไมไปเปลี่ยนเส้นใหม่คะ เพราะอันนี้มันชำรุดแล้ว
มันชำรุดจะไปเปลี่ยนเส้นใหม่น้ำหนักเหมือนกันใช่ไหมคะ เออ แต่ก็เพิ่มเงินให้เขาไง
ที่เพิ่มเงินคือเพิ่มไปเพื่ออะไรฮะ ค่าจ้างนี่ค่าจ้างทำเนี้ย
เขาใช้เส้นเส้นเก่าของเราไปทำหรือ เอาเส้นเส้นเก่า
เอาไปทำ ให้เงินไปอีกเท่าไหร่คะ ห้าพันบาท ครับ ห้าพัน
จ่ายเลยวันนั้นทองไปยื่นไปสามบาทพร้อมเงินห้าพันบาทจ่ายเลยทีเดียวใช่ไหม จ่ายวันนั้นเลย
ผมเชื่อใจเขาคิดว่าอาทิตย์เดียวเสร็จไม่งั้นผมยังไม่จ่าย
ที่ร้านบอกว่านานแค่ไหนให้ไปรับคะ
มาอาทิตย์หนึ่งอะ พอถึงอาทิตย์ผมไปถามก็ยังไม่เสร็จ

คนทำพักร้อนเป็นเดือน
ตอนนั้นครั้งแรกที่ไปถามตอนครบสัปดาห์น่ะคือบอกว่าคนทำคือช่างทอง

ครั้งแรกที่ไปครบสัปดาห์เขาบอกว่าช่างทองพักร้อนเป็นเดือน
แล้วเราไปอีกกี่ครั้งเอาเท่าที่จำได้ค่ะคุณชำนิ

เอาทองไปละลายแล้วเอาไปทำแบบว่าละลายมาแล้วกำลังจะทำ

ทำไม เลยผมถามว่าแล้วเอาไปขายหรือยัง

ถามตรงๆนะผมไม่อ้อมค้อม
ตอนนั้นกี่เดือนแล้วครับที่ลุงถามอย่างนี้

ประมาณเดือนไหนคะก่อนปีใหม่เหรอหรือว่าหลังปีใหม่หลังปีใหม่
หลังปีใหม่ ในช่วงนี้ผมก็ไม่ถามอีก
เขาบอก ให้ผมให้แน่แต่ตอนนี้ทองยังกำลังทำก็
คือตลอดระยะเวลาตั้งแต่ครบสัปดาห์แรกที่นัด
กันเนี่ยคือ เขาก็เลื่อนมาเรื่อยเลื่อนมาเป็นเดือนทีหลัง
เดือนหนึ่งเสร็จพอถึงเดือนพอไปถามยังไม่เสร็จ

เริ่มเอกใจที่ถามเขาเนี่ยหลังปีใหม่ใช่ไหมคะ

ถามเขาจริงจังหรือพูดทีเล่นทีจริงคะ

หน้าคุณชำนิเป็นคนหน้ายิ้มนะคะ
ไม่ใช่ไม่ร้อนใจเอาคืนแกเถอะนะคะ
คือถามเขายิ้มแล้วเขาหยอกเขาหยอกกลับหรือว่าเขาพูดจริงจัง

แล้วผมก็ไม่ว่า นั่นไง

แต่ถ้าตอนนี้ ไม่ได้ทองได้เงินก็ยังดี
พูดกับเขาเหรอคะ หรือว่าพูดตอนนี้ ไม่ให้

คือเปลี่ยนจากสามบาททองคำมาเป็นเงินนะนะ
แล้วบวกห้าพันเอาคืนด้วยไหมค่าพันค่า

นั่น ก็แล้ว เอาคืนสิ ไปแล้วแต่ได้ไงเนี่ย

เดี๋ยวต้องให้คุณทองจันทร์เป็นคนแบบคุยให้

หมื่นสามพันตอนนั้น โอ้ตอนนี้ถ้าขายก็ขาดทุนนะ
ขายก็ไม่ได้อะไร ใช่ไหมเดี๋ยวฉันเข้าใจถูกนะมัน เก้าอ่า ราคาทองลง สี่ห้า
ถ้าเขามีให้ถ้าเขาให้
กลับไปตั้งแต่รอบแรกพอครบสัปดาห์ตั้งแต่รอบแรก

คือคนที่เราเอาไปรอบแรก

คือไปก็จะเจอคนหรือสองคนนี้ตลอด
และอีกคนอ้วนผู้หญิงอ้วน
คนที่เราไปทำเอกสารเอกสารฉบับนี้เนี่ยหัวกระดาษคือบินเงินสดนะ
ทนายรณรงค์บินเงินสดนะคะแล้วก็เขียนชื่อร้านแล้วก็เบอร์ร้านไว้
แล้วก็เขียนมาแล้วก็ดอกจันทร์เอาไว้นะคะว่าจ่ายเงินครบเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้คือแต่ละครั้งที่ไปได้เจอคนเดิม
บางทีก็ไม่เจอ บางทีผมก็รอ รอรอสักพักนึงเขาก็มา
คุณชำนิกับร้านทองร้านนี้เนี่ยคุ้นเคยกันเหรอคะ
ซื้อทองร้านนี้ไง หมายถึงเส้นสามบาทนะซื้อร้านเขา
ตอนแรกซื้อสองที่หลังผมเพิ่มอีกบาทหนึ่งเป็นสามบาท
คือซื้อขายกับเขามาหลายปีหรือยังคะ หมายถึงเคยรู้จักอะ
เคยรู้จักแต่เพิ่งซื้อนี่แหละสองปีสองปีกว่า แต่เขารู้จักชื่อผมดี อ่าสองปีสองปี
แต่ผมไม่เคยถามชื่อ คุณชำนิบ้านคุณชำนิเนี่ยอยู่ไกลจากร้านนี้ไหมคะ
บ้านผมที่แท้ผมอยู่ต่างจังหวัด แต่ที่พักก็อยู่ใกล้ๆเอง ไม่ไม่ไม่เอาเอา ใกล้ๆนะจ๊ะ
ใกล้ใกล้คือเดินถึงไหม ถึงผมก็เดินทุกวัน เห็น อ้าว
ปะหน้ากันทุกวันเลยสิคะ อ้าว แต่ผมไม่เคยมองหน้าก็หรอก
ไม่รู้ยังไงเดี๋ยวหาว่าทวงทองอีก
ผมเดินมาผ่านทุกวันนี้

บางทีก็ยิ้มแต่ผมไม่ได้เข้าไปทวงนะเขาบอกนัดเดือนอย่างนี้

คือเราจะเข้าไปเมื่อครบที่เขานัดใช่ไหมคะ

ทีนี้ของคุณชำนิเนี่ยนะคะย้ำก็คือว่าตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วแล้วนะคะ
แล้วก็ไปสามบาทเอาเงินไปให้เขาด้วยห้าพัน
เพราะว่าทองเส้นเดิมมันชำรุด
ชำรุดอ่าเหมือนเราจะเปลี่ยนนั่นแหละใช่ไหมคะอ่า
แล้วก็พอมันเริ่มแปลกแล้วหลังปีใหม่ก็
ถามเขาถามบ่อยไงไปทวงก็บ่อย

มาที่คุณทองจันทร์ของคุณทองจันทร์น้ำหนักทองที่ไปเท่าไหร่คะ

สลึงไปตั้งแต่วันที่

เอาไปจำไว้ค่ะ
จำนำใช่ไหมคะของเราจำนำเลยใช่ไหมคะ
ส่วนเอกสารที่ของคุณทองจันทร์ถือมาคือบนบนหัวคือบินรับซื้อชั่วคราว

รับซื้อชั่วคราวแล้วก็บอกไว้ว่าเงินเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ
ทีนี้ตอนนั้นเอ๊ะตามปกติ เวลา เอาทองไปไว้แล้วเอาเงินมาเนี่ย

ไม่ใช่เดี๋ยวฉันเห็นว่าตรงนี้เขาเขียนเงื่อนไขเอาไว้
หากพ้นจากวันที่ สิบห้า เดือนแปด คือของเรายังไม่ถึงแน่แหละ

ปีนี้มาขอรับคืนภายในสี่เดือน สี่เดือนค่ะ

ไม่คิดว่าจะเอาไปไว้นาน อ่าก็เอางี้คือที่ฉันมาดูที่เอกสารเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันไอ้เรื่องบินเงินสดฉบับหนึ่งบินรับซื้อชั่วคราวฉบับหนึ่ง
คือภายในสี่เดือนนะคะ

แล้วก็เดือนหนึ่งของเราก็ยังไม่ถึงตามที่ตั้งใจ
ค่ะแต่ว่ามันมีข่าวออกมาแบบนี้แล้วเราหนูก็ตกใจ
ว่าแล้วหนูจะได้ของของหนูคืนไหม
แล้วร้านปิดแบบนี้ร้านเขาจะเปิดไหม
คุณทองคุณทองจันทร์เคย เอาทองไปไว้กับร้านนี้มาก่อนหน้านี้ไหมคะ

เคยซื้อทองอันนี้เส้นนี้ร้านนี้ไหม

แล้วเคยทำอะไรกับร้านนี้มาก่อนที่จะเอาไป ไม่เคยค่ะ

บ้านอยู่แถวนั้นถือว่าเป็นคนรู้จักหน้าค่าตาเคยทักทายอะไรไงกันไหม

ถามหน่อยร้านนี้ คือถ้าเอาระแวกนั้นนะคะมีร้านนี้ร้านเดียวเหรอคะ

ไม่รู้แล้วบางทีก็เปิดช้าไงอ๋อ

ไม่ปะเหมาะกับเวลาที่เราจะไปนะ

แล้วอย่างของคุณทองจันทร์นะคะทำไมไม่ไปอีกร้านหนึ่ง
พอดีหนูเดินผ่าน หนูจะไปร้านนู้นแล้วแต่ร้านนู้นปิด
คือร้านนี้เอาเท่าที่เราคุ้นเคยเนี่ยนะคะ
ตั้งแต่ก่อนที่เราจะไปใช้บริการเขาช่วงสองปี

คนแถวระแวกนั้นเขาบอกว่าเปิดมายี่สิบกว่าปีแล้ว

หนูก็เพิ่งมาอยู่ประมาณสองปี

ตั้งแต่ผมอยู่เกือบสี่สิบปีไหม

เห็นคุณชมิตอยู่แถวนั้นมากี่ปีคะ

เขามีร้านทองสามร้านไง

แล้วเรามองเข้าไปเราเห็นเป็นคนหน้าคุ้นสองสามคนนี้เหมือน

ไม่มีทางซื้อ

พอเรามีเงินเราก็ต้องแบบส่องใช่ไหมคะ

มีสามล้านอีกร้านก็เขาย้ายไปแล้ว

คุณผู้ชมคะคือเรื่องพวกนี้จริงๆไม่ซับซ้อนนะ อ่า

ลีลาของการไลฟ์เนี่ยมันทำให้ข่าวนี้
คนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นเยอะนะคะ
ทนายรณรงค์เอาประเด็นนี้ก่อนคือตกลงแล้วเวลาเดี๋ยวเอาของท่านนี้ก่อนค่ะ
เวลาเอาทองไปจำนำที่ร้านทองไม่ใช่ที่โรงจำนำนะที่ร้านทอง

คือต้องบอกอย่างหนึ่งว่าการที่เปิดโรงรับจำนำได้เนี่ยต้องมีใบอนุญาต
ถ้าไม่มีใบอนุญาตผิดพรบโรงรับจำนำ
มีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสองหมื่น
ซึ่งถ้าพบเห็นก็สามารถแจ้งตำรวจดำเนินคดีได้เลย
คือร้านทองก็ร้านทองโรงรับจำนำก็โรงรับจำนำ
ถูกต้องครับก็ต้องแยกกันเพราะว่าคืออย่างนี้นะครับ
ที่ต้องแยกกันโรงรับจำนำเนี่ยจะมีระเบียบของเจ้าหน้าที่ของรัฐ
จะมีเทศบาลเข้ามาช่วยดูแลกำกับดูแลทรัพย์สิน
ถือกุญแจ ที่ปิดเปิดตู้ทองที่จะเอาของมาจำนำไว้ อืม
แยกต่างหากจากกันมีระบบการตรวจสอบ
แต่ถ้าเป็นโรงรับจำนำเถื่อนหรือไม่มีใบอนุญาต
ก็ทำกันเองแบบ ง่าย อืม

ซึ่งไม่รู้ว่ามีต้นคั่วอะไรยังไงหรือเปล่า
ส่วนกรณีเอาทองไปทำอันนี้ก็อยู่แล้ว

ทองทำได้ ถ้าลุงแกมีสามบาท
แต่ทำไมแกไม่เปลี่ยนเส้นใหม่ไปเลยจ่ายตั้งห้าพันเนี่ย
ไม่มีไม่มีทอง
ไม่มีสามบาทให้ไม่มีสามบาทที่พอดีกันให้ใช่ไหมคะ
ทำร้านอื่นก็เกรงใจเขา

แต่ในส่วนของการทำทองเนี่ยอันนี้ร้านทองรับทำได้
คือปกติร้านทองที่จะรับทำจะต้องมีช่างทำทอง

จ้างแต่ละครั้งเนี่ยจะต้องมีทองหมุนเวียนประมาณ ห้าถึงสิบ ล้านบาทนะครับ
เพราะงั้นถ้าร้านทองที่สมมุติว่ากิจการไม่ดี
อาจจะไม่สามารถจะไปจ้างช่างทำทองมาหลอมก็ได้

มันไม่ได้ว่าอยู่คุณจอมขวัญถือไปช่างทำทองก็จะทำให้นะครับ
ไม่ต้องห่วงเรื่องที่ฉันมีทองหรอกค่ะ

คือเดี๋ยวถ้าได้สายก็ดีจะ

เดี๋ยวคุณผู้ชมขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าอาจจะนะคะ
อาจจะได้คุยกับจะเรียกว่าเจ้าของร้านหรือคนที่ร้านทองนั่นแหละสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวได้คุยกันกับเจ้าของร้านนะคะ

คุณชำนิเวลาไปเนี่ยคนที่คุยด้วยเนี่ยก็จะเจอหน้าซ้ำอาจจะท่านสองท่านใช่ไหมคะ
คือเวลารู้ไหมเขาชื่ออะไร

เออไม่แปลกหรอกไปครั้งแรกใช่ไหมคะ

ทีนี้เราเราเรียกในรายการนะคะเรียกว่าเจ๊หมวยตามที่ตามที่ผู้ที่ให้สัมภาษณ์บอกนะคะ
ในฐานะเจ้าของร้านทองที่ตกเป็นข่าวอยู่ตอนนี้นะคะเจ๊หมวยสวัสดีค่ะ

หมวยเป็นเจ้าของร้านถูกต้องใช่ไหมคะ

เป็นหุ้นส่วนมีกี่หุ้นคะ

หุ้นเป็นผู้หญิงทั้งสองคนไหมคะ

ไม่ได้เป็นค่ะเป็นเพื่อนกันค่ะ
ร้านทองร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะเจ๊หมวย

เคยมีค่ะแต่ว่าตอนนี้เลิกไปแล้วค่ะ
หมวยตกลงว่าตอนนี้เอาอย่างนี้นะคะมีคนหนึ่งที่ได้ทองคืนไปแล้วนะ
ก็คือคนที่ไลฟ์ในข่าวที่เราเห็นนะคะ
ทีนี้คนอื่นคนอื่นเอายังไงต่อคะ
คนอื่นเดี๋ยวก็ทยอยคืนให้ค่ะ
เพียงแต่ช่วงนี้นี่ไม่ได้เปิดร้านนะคะ

ก็ช่วงนี้นี่เปิดไม่ไหวค่ะ
บอกตรงว่ากระแสมันแรงมาก
ก็เลยปิดร้าน
แล้วแล้วคนที่ทองยังค้างอยู่ที่ร้านเนี่ย

ไม่ต้องเปิดร้านหรอกเรานัดรับกันได้เลย
ค่ะเดี๋ยวไปฝากไว้ที่ที่สถานีตำรวจให้ค่ะ
อันนี้ประสานงานกับกับ สารวัตรแล้วค่ะ
นัดเวลาเรียบร้อยแล้วค่ะว่าจะไปไว้ที่สารวัตร

สารวัตรอะไรคะหรือว่าขึ้นไปเขาก็รู้กันคะ

เจ๊หมวยคะขอถามขอถามรายละเอียดนิดนึงของ
ของคุณชำนิจำคุณชำนิได้ไหมคะ อ๋อค่ะ
อันนี้เราก็ยอมรับนะคะว่าเกิดการผิดพลาด
แต่อันนี้บอกตรงนะคะว่าไม่ได้เจตนาที่จะโกงของลูกค้า
เพราะว่าถ้าโกงในป่านี้ไปแล้วอะค่ะคงไม่มาให้สัมภาษณ์แล้วค่ะ
เพราะว่าเรายังจะต้องทำมาหากินต่อไปนะคะ
ของคุณชำนินี่บอกคืออธิบายได้ว่า
คือเนี่ยเกิดจากความช่วยของลูกน้องค่ะ
คือเขารับงานมาแล้วเนี่ยเขาก็ลืมส่งช่าง
พอลืมส่งช่างก็ช่างเขาก็ไม่ได้ไปตรวจเช็คอะค่ะ
เขาก็เข้าใจเข้าใจว่าคือคุยกันคนละเรื่องอะค่ะ
ก็เลยถามถ่ายกันมาเนี่ยจนกระทั่งเมื่อเดือนที่แล้วถึงได้รู้ว่า
อ้าวงานยังไม่ได้ส่งให้ช่างนี่

พอช่างทำมาก็ทำมาผิดสเปคก็เลยส่งคืนไป
ทองก็เลยยังไม่ได้ไม่ได้ค่ะ

ก็มีแจ้งกับพี่ชำนิไปแล้วว่า
เดี๋ยวไม่เกินเดือนนี้ได้

เดือนนี้คือเดือนพฤษภาคม
ใช่ค่ะมีแจ้งไปแล้วค่ะว่าไม่เกินเดือนนี้
เจ๊หมวยเจ๊หมวยค่ะขอแทรกนิดนึงคือ
ที่คุณชำนิจะได้จะได้เป็นทองเส้นเดิมที่เอาไปตอนแรก
หรือเป็นทองเส้นใหม่ที่น้ำหนักสามบาทเท่ากันคะ
คลองเส้นใหม่ค่ะเป็นคลองเส้นใหม่แล้วเดี๋ยวจะมีค่าชดเชยเสียเวลาให้ค่ะ

คือทางร้านเนี่ยจะรับผิดชอบอยู่แล้ว
เพราะว่าอันนี้เราก็ยอมรับว่าทางร้านเนี่ยผิดพลาดเอง
ค่ะ ได้ได้ค่าชดเชยเท่าไหร่ดิฉันขออนุญาตถามแทนเลยค่ะ
นี้ก็ต้องเดี๋ยวรอปรึกษากันก่อนนะคะว่าจะให้เท่าไหร่
แต่ที่ผ่านมาเราก็ชดเชยไปอย่างลูกค้าที่มาจำนำแล้วไม่ไม่ได้ช้าอะไรอย่างนี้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

เจ๊หมวยเจ๊หมวยเข้าใจค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวให้ให้พูดในกรณีคนเอาไปจำนำแต่ขอขอเรื่องคุณชำนินิดเดียวเจ๊หมวยจะได้ตรงตรงกับคนนะคะ
คือตกลงคุณชำนิจะได้ทองเส้นใหม่ที่น้ำหนักสามบาทเท่าเดิมนะคะ

น้ำหนักสามบาทเท่าเดิมค่ะแล้วก็จะมีค่าเสียเวลาชดเชยให้ค่ะ
ซึ่งยังไม่บอกใช่ไหมว่าเท่าไหร่
ยังยังต้องปรึกษากันก่อนค่ะ

ก็คงจะเป็นหลักพันนะคะเป็นหลักหมื่นไม่ไหว
เพราะว่าทองเส้นหนึ่งกำไรไม่กี่ร้อยอะค่ะ
หมวยจำได้ไหมคะว่าทองคุณชำนิไปอยู่ที่ร้านตั้งแต่เดือนไหนคะ
จำไม่ได้ค่ะเพราะว่าจริงแล้วงานไม่ได้เป็นคนรับ

จ้ะจ้ะเจ๊หมวยทองคุณชำนิถ้าที่คุณชำนิบอกคือไปตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วนะคะ
ค่ะค่ะอันนี้ อย่างที่บอกอะค่ะคือทราบว่านานแล้วเพราะว่ามีการคุยกับช่างไว้ว่า
คือตอนหลังเนี่ยมาคุยกับช่างถึงได้รู้ว่าอ๋อมันตกหล่นเพราะว่าลูกน้องไม่ได้ส่งไม่ได้ส่งให้ช่าง

ค่ะเจ๊หมวยเดี๋ยวเอางี้เจ๊หมวยได้ได้ฟังของแต่ละคนบอกผ่านข่าวใช่ไหมคะว่าคือคำชี้แจงมันไม่ได้มีคำชี้แจงเดียว
มันเป็นว่า ช่างไม่อยู่ช่างพัก เจ้าของไปต่างจังหวัดอะไรแบบนี้มันมีหลายอย่าง
อันนั้นมันคนละกรณีกันค่ะ

เอาทองมาจำนำแล้วก็ถ่ายไม่ได้อะไรอย่างนี้
ไม่ได้ค่ะนี่ฉันหมายถึงของคุณชำนินี่แหละที่คุณชำนิไปทวงในแต่ละครั้งเนี่ยคือเหตุผลมันแตกต่างกันไม่ใช่ว่าทองยังไม่เสร็จอย่างเดียวนะ
ของคุณชำนินี่เราไม่ได้บอกอะไรเราแค่บอกว่ายังไม่เสร็จค่ะเราแค่บอกว่ายังไม่ได้เสร็จยังไม่เสร็จเดี๋ยวเสร็จแล้วโทรมาแจ้ง แต่ ว่า ค่ะ เจ๊หมวย ค่ะ เจ๊เจ๊ห มวยเอางี้เราไม่เคยเห็นหน้ากันเจ๊หมวยเนี่ยเป็นคนไหนในในไลฟ์ในคลิปที่ไลฟ์เป็นข่าวคะ อ๋อ ทีนี้ อะยังไง เจ๊หมวยเดี๋ยวให้ให้คุณชำนิเขาตั้งคำถามหน่อยแต่เดี๋ยวถามผ่านจอมขวัญนะไม่ได้ทะเลาะกันนะอะเชิญ สีเทาค่ะ ไง ไม่ใช่
ค่ะยังไงคะ ก็ถามว่าสิ้นเดือนนี้เสร็จแน่หรือเปล่า เอออะสิ้นเดือนอุ้ยเดี๋ยวสิเร็วกว่าสิ้นเดือนก็ได้มั้งคะ มันเหมือนนี่ก็ใจดีจังเลยตั้งแต่ตุลาเจ๊หมวยขอนัดวันชัดๆหน่อยได้ไหม เอาเอาเป็นว่าวันที่สามสิบเอ็ดแล้วกันนะคะเอาเอาเอาเอาแบบ เอ่อคือเรียก ว่าเผื่อ เวลาไว้ก่อนเพราะว่าอันนี้เราให้ช่างเขาเพิ่งเพิ่งให้ช่างเขาไปทำอะค่ะเพราะ ว่าก่อนหน้า นั่นไง เอาลุงลุงขอทองสามบาทเขาเลย เจ๊

ที่เราสั่งสามสิบเอ็ดหรือลายไหนก็ได้เอามาก่อนสามบาท เอาอะไรเอาไหน เอาไหน เอาอันเร็วใช่ไหม อะเจ๊หมวยขอแบบเร็วสุดลายไหนไม่สนใจแล้ว ก็น่าจะเอา ได้ เอาได้ ได้ ได้ อันไหนลุงก็เอาใช่ไหมตอนเนี้ย

คืนได้สักเร็วสุดเมื่อไหร่คะ ก็คงไม่เอ่อน่าจะประมาณอาทิตย์หน้าค่ะ
เดี๋ยวนะวันนี้เราคุยกันวันพฤหัสเจ๊หมวยช่วยบอกวันสักหน่อยได้ไหมคะ
คนรอทองมาตั้งแต่ตุลาคมน่ะนะค่ะค่ะคือเอาแน่แน่เลย
ไม่เกินอาทิตย์หน้าค่ะ เอาเอาถึงวันไหนไม่เอา
ฉันต่อลองให้วันจันทร์หน้าได้ไหมคะ เอ่อตอนนี้ดิฉันอยู่ต่างจังหวัดนะคะ
ดิฉันไม่ได้อยู่กรุงเทพไม่แต่เจ๊หมวยไม่ใช่คนทำทองนี่
ก็แค่โทรไปสั่งเขาไม่ได้หรอคะ ได้แต่ว่าดิฉันต้องเป็นคนไปเอาค่ะ
หมวยกลับวันไหนคะ เอ่อวันที่ยี่สิบสาม อ่าเดี๋ยวเปิดปฏิทินคุยกัน
ยี่สิบสามเจ๊หมวยกลับวันพฤหัสหน้าเลยเหรอ เจ๊หมวยให้เจ้าของร้านที่เป็น ค่ะค่ะ
ที่เป็นหุ้นส่วนกันอีกคนนึงเอาให้ได้ไหมคะ หุ้นส่วนอีกคนนึงป่วยค่ะ อ๋อ
อยู่โทษนะคะอยู่โรงพยาบาลเหรอคะ ใช่ค่ะ นอนอยู่ในโรงพยาบาลนานยังคะ
เอ่อไปผ่าตัดหลังอะค่ะ เจ๊หมวย เจ๊หมวยไม่ไม่รีบกลับมาจัดการเรื่องนี้เหรอคะ
มันเป็นข่าวพอสมควรเลยนะแล้วหลายหลายคนด้วยนะเอ่อ คุณพิธีกรค่ะ
ดิฉันบริสุทธิ์ใจค่ะดิฉันไม่ได้ไม่ไม่ได้เจตนาที่จะ ต้องการ เข้าใจเข้าใจ
จะโกงนะคะ ดิฉันถือว่าดิฉันคืนให้อยู่แล้วเพราะว่าถ้าดิฉันไม่คืนให้เนี่ย
ดิฉันก็ไม่รับโทรศัพท์แล้วก็ไม่ ไม่ให้สัมภาษณ์นะ คะป่านนี้ ดิฉันก็ปิดร้านหนีไปแล้วค่ะ ค่ะ ดิดิ
เจ๊หมวยสักวันที่ยี่สิบสักวันที่ยี่สิบได้ไหมคะ ยังต้องทำมาหากินต่อ
วันที่ยี่สิบเดี๋ยวให้เขาไปรับที่สอนอราชบุรณะได้ไหมคะ เอ่อไม่ทันค่ะ
ไม่ทันดิฉันตอนนี้ยังอยู่ต่างจังหวัดอยู่เลย เอาวันที่ยี่สิบสี่นะคะ ค่ะ
ยี่สิบสี่ไปไปภายใน วันอาทิตย์หน้าค่ะภายในวันอาทิตย์หน้า
ดิฉันไม่อยากจะนัดไปแล้วเดี๋ยวดิฉันไม่ได้กลับ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
ฉันเผื่อดิฉันเผื่อไปก่อนนะคะ เอางี้เอางี้คือถ้าวัน
วันอาทิตย์หน้าคือยี่สิบหกถูกไหมคะ ถูกนะกับยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ค่ะ
วันที่ยี่สิบหกเจอเอ่อไปเอาทองได้ที่สอนอราชบุรณะ นะคะ ค่ะ
แต่อันนี้เดี๋ยวบอกเจ๊หมวยไว้ก่อนคือดิฉันเนี่ยไม่มีอำนาจตามกฎหมาย
อันนี้คือแค่ช่วยกันคุยนะคะเดี๋ยวไม่รู้ตำรวจเขาจะคุยกับเจ๊หมวยอย่างไรนะ
แต่ว่าอันนี้คือนัดกันที่เนี่ยนะคะยี่สิบสี่เนาะเอ้ยโทษยี่สิบหก
ยี่สิบหกถูกไหมคะ อะ เจ๊หมวยเปิดปฏิทินอยู่หรือเปล่า ค่ะ
ยืนยันนะ จ้ายืนยันนะคะ อะ ฮัลโหล ค่ะค่ะ
มาทีนี้มาอีกคนนึงของคุณทองจันทร์จำนำไว้สองสลึงตั้งแต่วันที่สิบห้าเมษายนค่ะ
ค่ะ เขาจะเขาจะไถ่คืนแล้ว ยังไงดีคะ แจ้งไว้แจ้งไว้แล้วใช่ไหมคะ
แจ้งไว้แล้วค่ะแจ้งไว้แล้วค่ะเออดิฉันต้องไปดูค่ะ
เพราะว่าดิฉันยังไม่ทราบเลยเพราะว่าดิฉันมาต่างจังหวัดหลายวัน
เดี๋ยวตกลงร้านทองเนี่ยถ้าเจ๊หมวยไม่อยู่คือปิดเลยเหรอคะ
ไม่ปิดค่ะคือมีลูกน้องเขาดูแลค่ะ ร้านร้านจะวันนี้ร้านปิดใช่ไหมคะ
วันนี้ปิดค่ะเมื่อวานก็ปิดค่ะ เอ่อพรุ่งนี้เปิดไหมคะ
พรุ่งนี้ไม่เปิดค่ะ แล้วจะเปิดวันไหน จะจะจะเปิดเมื่อไหร่คะ
เจ้าของทองอยากถ่ายแล้วค่ะเปิดเมื่อไหร่คะ ของคุณทองจันทร์ใช่ไหม
เดี๋ยวดิฉันต้องไปดูต้องต้องไปดูก่อนนะคะว่าเอ่อ
ของเขาเป็นเลขที่บินเท่าไหร่แล้วดิฉันเดี๋ยวจัดการให้
เดี๋ยวดิฉันกลับไปก็น่าจะได้พร้อมกับของพี่ชำนิอะค่ะ
เดี๋ยวเอางี้เจ๊หมวยนะกลับมากรุงเทพวันที่ยี่สิบสาม
ร้านทองร้านทองกับเจ๊หมวยไม่ได้ผูกกันถูกไหมคะ
ร้านทองเปิดวันไหนคะ ยังไม่ทราบเลยค่ะ
เพราะว่าตอนนี้บอกตรงว่า ร้าน ยังไม่พร้อมที่จะเปิดนะคะ
หมวยค่ะอันนี้อันนี้เราเห็นใจกันแล้วกันเนอะ
คือคนเขาอยากได้ทองแหละเจ๊หมวยให้ลูกน้องเปิดร้านได้ไหม
หรือว่าไม่ต้องเปิดร้านขายก็ได้
แต่ว่านัดกันไปที่สอนอก่อนอาเรียงของคุณทองจันทร์สองสลึงอะ
เขาเขาเอาเส้นเดิมใช่ไหมเอาเส้นเดิมเอาเส้นเดิม
ไม่ต้องรออะไรแล้วได้ไหมคะ ก็ดิฉันต้องต้องรอดิฉันกลับไปก่อนนะคะ
ลูกน้องไม่ไว้ใจกันใช่ไหมคะ คืออันนี้เป็นหน้าที่ใครหน้าที่มันนะคะ
เจ๊หมวยแต่ว่าอันนี้มันมันฉุกเฉินนะ คือคือไม่ได้ให้ลูกน้องเขามายุ่งอะค่ะ
แต่อันนี้มันฉุก อันนี้มันฉุกเฉินนะเจ๊หมวยขา ฉันจะเป็น เห็นไม่แน่ก็อาจจะให้หุ้นส่วนเขาหยิบ
หยิบได้วันไหนคะ ก็ก็พร้อมกับของพี่ชำนิอะค่ะ
สิ้นเดือน เอ๊ะไม่ของคุณชำนิยี่สิบหกค่ะ
สิ้นเดือนอะไรคะค่ะอ่าเดี๋ยวแล้วหุ้นส่วนจะออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่คะ
หุ้นส่วนเขาปกติเขาไม่ค่อยได้มายุ่งอะค่ะ ดิฉันจะเป็นคนจัดการเอง
เดี๋ยวนะคะ มีหุ้นส่วนสองคนตอนนี้ รักษาหลังอยู่ที่โรงพยาบาลถูกไหมคะ
ค่ะ หุ้นส่วนออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่คะเจ๊หมวย
ยังไม่ทราบเลยค่ะ อ่าแล้วหุ้นส่วนจะหยิบทองได้ไหมคะ
ถ้าเขาแต่คุณหมอบอกว่าต้องนอนพักสามเดือนนะคะเพราะว่าเขาหกล้มแล้วหลัง
หลังกระดูกสันหลังหัก ต้องนอนพักสาม คือ งั้นเอาอย่างนี้
ดิฉันตัดตัด หุ้นส่วนทิ้งก่อน เจ๊หมวยไม่อนุญาตให้ใครหยิบเงินหยิบทองสองสลึงของคุณทองจันทร์
คืนเจ้าของเขาแน่จนกว่าเจ๊หมวยจะเป็นคนทำเองเท่านั้นใช่ไหมคะ
เจ๊หมวยกลับวันที่ยี่สิบสาม ค่ะ คุณทองจันทร์ไปรอเจ๊หมวยที่ร้านวันที่ยี่สิบสาม
เลยได้ไหมคะ ยี่สิบสามคงกลับมืดอะค่ะ ยี่สิบสี่ค่ะยี่สิบสี่
ว่าสะดวกวันวันอาทิตย์คือไปไปรับที่ที่สอนอเลยค่ะ
วันอาทิตย์ค่ะ ยี่สิบสี่ก็ไม่ได้เหรอ ค่ะดิฉันไม่สะดวกค่ะเพราะว่าดิฉัน
เจ๊หมวยเจ๊หมวยต้องให้ความสะดวกลูกค้านะคะเพราะว่าตอนนี้เขาถือเป็นผู้เสียหายนะคะ
ดิฉันก็คืนให้นี่คะแต่ว่าดิฉันก็ไม่คิดดอกเบี้ยเขานี่คะ เอออืม
เอางี้ยี่สิบสี่เจ๊หมวยจะไม่ยอมให้ เงินให้ ให้ทอง เพราะว่าถ้าดิฉัน นัดไปเนี่ยถ้าดิฉันยังกลับไปไม่ทันเนี่ยนะดิฉันก็เสียคำพูดใช่ไหม อ๋อไม่
คือเจ๊หมวยกลับยี่สิบสามค่ะดิฉันหมายถึงว่าให้คุณทองจันทร์ไปรอวันที่ยี่สิบสี่เนี่ย
ไม่ต้องเปิดร้านขายก็ได้แค่แค่เปิดแง้มประตูเอาทองคืนเขานะคะได้ไหมคะ
ดิฉันสะดวกวันอาทิตย์อะค่ะ เพราะว่าดิฉันดิฉันยังไม่แน่ใจเลยว่าจะกลับวันไหน
อะงั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นเป็นวันที่ยี่เอางี้เบื้องต้นนัดในรายการเรา
แต่ว่าตำรวจจะคุยกับเจ๊หมวยยังไงนี่อีกเรื่องหนึ่งนะคะอันนี้ไม่เกี่ยวกับรายการ
คุยกับตำรวจเรียบร้อยแล้วค่ะ นัดกับตำรวจวันไหนคะ วันอาทิตย์ค่ะ
นัดตำรวจวันอาทิตย์เหรอคะ ค่ะ อาทิตย์อาทิตย์ไหนอาทิตย์ยี่สิบหก
อาทิตย์ที่ยี่สิบหกพฤษภาคมใช่ไหมคะค่ะค่ะใช่ค่ะโอ้ใจตรงกันเนอะ
อ่าทีนี้เจ๊หมวย สำหรับคุณทองจันทร์เนี่ยมีค่าชดเชยอะไรให้เขาไหมคะ
ก็ต้องอันนี้ก็ต้องพิจารณาเหมือนกันค่ะก็ต้องดูแต่ว่าที่ค่าชดเชยก็คือไม่เอาดอกเบี้ย
อันนี้เบื้องต้นนะคะไม่เอาดอกเบี้ยแน่นอน อ่าเจ๊หมวยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
คุณทองจันทร์คิดว่า ตัวเองอยากได้อะไรเป็นค่าชดเชยอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
หนูขอได้ทองหนูก็พอแล้วค่ะ ค่ะ เอาแค่นั้นนะ อะ
งั้นเบื้องต้นเป็นวันที่ ยี่สิบหก วันอาทิตย์ก่อนที่สนราชบูรณะ
กี่โมงคะเจ๊หมวย เอ่อเย็นเย็นนะคะประมาณสักสามโมงค่ะ
สามโมงเช้านะหรือสามโมงเย็น สามโมงเย็นค่ะ บ่ายสามค่ะบ่ายสาม บ่ายสาม
บ่ายสามนะบ่ายสามโมงเย็นเจ๊หมวยค่ะเอาเอาแค่นี้ก่อน
เนื่องจากเวลาจำกัดนะคะแต่ทีนี้ขอถามอีกนิดนึงว่า ร้านเนี่ย
หลังจากนี้ยังเปิดให้บริการใช่ไหมคะ อ๋อยังเปิดต่อค่ะเพราะว่า
เราไม่ได้ทำอะไรผิดนี่คะเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ให้ความสะดวกลูกค้าเท่านั้นเอง
หมวยจะเปิด ร้าน ขาย แต่ว่าเรา ไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ได้ไปฆ่าคนตายหรือไม่ได้ไปคดโกงนะคะ
ทุกคนจะได้หมดค่ะ เจ๊หมวยคะเจ๊หมวยจะเปิดร้านขายอีกทีวันที่เท่าไหร่คะ
อันนี้ยังไม่ทราบค่ะอันนี้ต้องรอต้องรอ ดูก่อนเพราะว่าช่วงนี้ยอมรับว่าสุขภาพจิตไม่ใช้
สุขภาพจิตไม่ดีเลยค่ะต้องใช้เวลาต้องใช้เวลาค่ะอืม
เจ๊หมวยยังค้าง ค่ะเจ๊หมวยยังค้างคาอยู่อีกหลายรายไหมคะ แน่นอนค่ะ
อะไรฮะ ยังค้างคาที่จะเอาทองคืนเขาหรือนัดเขามารับหรือเขาอยากจะมารับเนี่ยอีกหลายรายไหมคะ
ก็หลายลายอยู่ค่ะเพราะว่าก็มีลูกค้าหลายคนนะคะ อืมนัดวันเดียวกันหมดเลยเอาไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ เผื่อเขาดูรายการเรายังไงตกลงนัดเขาแล้วยังคะ
เอ่อตำรวจจะเป็นคนประสานค่ะ อ่าแต่เดี๋ยวยืนยันก่อนว่า เจ๊หมวยบอกว่าที่นัดกับตำรวจไว้เนี่ยก็คือวันที่ยี่สิบหกวันอาทิตย์เหมือนกันถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะฉะนั้นที่พูดในรายการเราเพราะฉะนั้นตรงกับตำรวจแล้วถูกไหมคะ
อะไรนะคะ อ่าที่คุยในรายการเมื่อสักครู่นี้คือวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกพฤษภาคมบ่ายสามเนี่ยตรงกันกับที่คุยกับตำรวจไว้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ อ่าบ่ายสามนะ ค่ะ ตามนั้นนะคะเอาล่ะ ค่ะค่ะ
ขอบคุณนะคะเจ๊หมวยสวัสดีค่ะ อ่า พักสักครู่พักพักก่อนพักก่อนสักครู่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่เลย มัน
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้ก็พยายามคุยให้จบเนาะเพราะเราก็อยากแค่ได้ทองนะ
ส่วนอย่างอื่นเดี๋ยวไปว่ากันเองนะคะตอนนี้อยากได้ทองก่อนถูกไหมคุณทองจันทร์ ใช่ค่ะ
อันนี้แบบอะไรก็ได้แล้วเอามาก่อนเอามาก่อนทนายรณรงค์คือหลังจากนี้ยังจะต้องอะไรอีกไหม
คือก็ต้องไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษตามขั้นตอนทางกฎหมายให้มีการให้มีการสืบสวนว่าทองของลุงยังอยู่ไหม
ทองของพี่เขายังอยู่จริงไหมคือถ้าไม่อยู่จริงนี่เป็นเรื่องนะ
ทองที่เอาไปจำนำต้องได้เส้นเดิมคืนส่วนทองที่ไปฝากขายเนี่ยถ้ายังอยู่ก็ต้องเอามาคืน
ถ้าไปหลอมต้องบอกได้ว่าเอาไปหลอมที่ไหน คือต้องต้องมีที่มาที่ไป
จะไปแจ้งความอะไรอีกเขานัดกันแล้วอะ เขานัดกันแล้วแล้วให้แบบไปเจอที่สนราชบุรณะ ก็ต้องไปแจ้ง
ก็ให้ตำรวจไปสืบสวนก่อนซิว่าทองมันยังอยู่จริงไหมเผื่อว่าเขาจะกลับมากรุงเทพไวขึ้น
คือตอนนี้เราเดือดร้อนก็ต้องอำนวยความสะดวกเรานิดนึงเพราะเราเดือดร้อน
แต่ว่าแน่นอนว่าการที่ปฏิเสธที่จะคืนช้าเนี่ยไม่ได้เป็นความผิดฐานยักยอกทรัพย
มันแค่ผิดสัญญาทางแพ่งซึ่งมีแนวตัดสินของศาลฎีกาเอาไว้อยู่
แต่ว่าแต่เราควรต้องใช้สิทธิ์ของเราตามกฎหมายก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าทองยังอยู่จริงหรือเปล่า
เอานะ ถึงวันที่ ยี่สิบหก ก่อน ส่วนที่ทนายรณรงค์แนะนำเดี๋ยวก็ลองไปถามตำรวจดู
ถ้างั้นก็ให้ถึงวันที่ยี่สิบหกก่อนแล้วแล้วถ้าสมมุติไม่ได้
เป็นเพื่อนกันแต่คิดว่าเจ๊หมวยคงเอาไปให้แหละ

เพราะอาจจะร้อนใจเหมือนกันเนอะ

แต่หลายคนด้วยไม่ใช่มีแต่พวกหนูสอง

ถ้าวันที่ยี่สิบหกไม่ได้ก็ขอเลื่อนอย่างนี้ได้ไหม

งั้นตกลงตามนี้เนาะนะคะวันที่สิบหกดูก่อนนะ
เรื่องจะไปฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายอะไรไหม?

ซึ่งเจ๊หมวยคนนี้ที่ที่แกบอกว่าคือแกก็คือคนในคลิปนั่นแหละคือ
ตอนที่คุยกันรู้ไหมคะว่าคนนี้เป็นหุ้นส่วนร้านเป็นเจ้าของร้าน

หรือคุยถึงคนละคนมั้ง
นั่นแหละก็บอกว่าคนนั้นเป็นพี่ชายเขา

พ่อแม่หรือว่าน้องก็เล่าหมด

ฟังเขาไปทุกทีก็คุยทุกที

ไปทวงแล้วก็คุยเรื่องอะไรนอกเรื่องไง
แล้วเจ๊หมวยเคยบ่นให้ฟังไหม?
มีปัญหาอะไรติดติดขัดขัดอะไรไหม

ช่างไปพักร้อนเดี๋ยวก็กลับไปหาญาติที่บ้านเชียงใหม่นู่น

หมายถึงว่าคือคงจะเป็นรอบเดียวหรือเปล่าร้านนี้

เสียงดังเลย เมื่อกี้
ไม่ค่อยได้ถามเนอะ
คือตอนที่เข้าไปได้เจอเจ๊หมวย
เจอเจ๊หมวยนี่แหละค่ะ

หนูไม่รู้หรอกค่ะว่าเป็นเจ้าของร้าน
แล้วตอนที่เราเริ่มเอ๊ะมันแปลก
ก็ได้แต่แปลกใจนะคุณพี่
ได้ถามใครไหมว่ามีใครเคยซื้อทองร้านนี้ไหม

ได้แต่แปลกเฉยจริง
จริงอยากได้ค่าชดเชยหรือค่าเสียหายอะไรไหมคะ?
หนูไม่เอาหรอกค่ะหนูขอทองหนูคืนแล้วกัน

ลดดอกเบี้ยก็ได้ค่ะ หรือว่าอ่าเดี๋ยวรออีกหน่อยนะ ไม่เอาไม่รอ
ที่นัดนะคะ ถ้าบอกถ้าถ้าจะเอาเลยไม่ลดดอกเบี้ยนะ

ชัดเจนคือที่ลองคุยกันไม่ใช่อะไรค่ะคือทั้งสองท่านไม่เอา

เวลาหันไปแล้วชอบยิ้มหวานใส่แล้วดูใจดีคือคุณทองจันทร์เนี่ย

ชดเชยไม่สนใจขอทอง บ่ายสาม ยี่สิบหก พฤษภา ที่สนราชบุรณะ นะคะ คุณลุง ยี่สิบหก พฤษภาบ่าย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่าไปใจดีแอบไปคุยกันเองล่ะ ดูสิ เอางี้ให้ฝากคุณทองจันทร์ ฝากคุณทองจันทร์ ค่ะได้
ได้ค่ะเดี๋ยวจะต้องจะต้องไปด้วยกันนะคะ อ่าอย่าเพิ่งใจดีเดี๋ยวใจดีไปอาจจะไปซื้อเขาเส้นใหม่แล้วค่อยว่ากันเอาวันนี้ก่อน แต่ไม่ใช่เอาของ
หนูก็อยากจะถามแค่ว่า
แล้วถ้าได้คืนมาจะใช่ทองของหนูจริงหรือเปล่า

หนูถ่ายรูปในโทรศัพท์ไว้อยู่

ถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจก็ให้ตำรวจสนบุรณะเนี่ย
ส่งกองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบอย่างละเอียดเลยครับ

หรือหรือจริงเดี๋ยวอาจจะไปไปคุยกับตำรวจก็ได้ค่ะ
ตกลงแล้วทางเจ๊หมวยเนี่ยได้นัดวันเดียวกันกับที่บอกเราในรายการหรือเปล่า
ถ้าไม่นัดก็ออกหมายเรียกมาครับง่ายกว่า
ค่ะ เขาสายกฎหมายไงเขาก็จะให้ใช่ไหมคะ
เราต้องไปติดต่อตำรวจอีกทีนะคะว่าเจ๊หมวยนัดแท้จริงอย่างไร
แล้วก็อาจจะให้ตำรวจดูรายการก็ได้ว่านัดกันแล้วนะ

นะแล้วลองถามท่านดูด้วยก็ได้ค่ะ
ว่าเราจะนัดช่างทองเพื่อที่จะมาดูว่าทองจริงหรือไม่ได้ไหม

เนี่ยจะจะโหดอย่างเดียวเลย
แล้วเดี๋ยวถ้าไม่ได้ค่อยว่ากัน
ไม่ต้องช้ากว่านี้ยี่สิบหกแล้วนะเอาตามนี้เพราะว่านัดกันแล้วเจ๊หมวยก็เต็มใจ
นะคะ ไม่ได้พอถึงวันเลื่อนไป ไม่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอ่า
คือถ้าไม่ได้โทรศัพท์บอกโปรดิวเซอร์เรา
เดี๋ยวตามมาใหม่เดี๋ยวช่วยตามให้นะคะทนายรณรงค์ปิดท้ายค่ะ
คือในกรณีอย่างนี้เนี่ยมันมีอะไรจะเตือนอีกไหม?
คือต้องฝากเตือนประชาชนด้วยครับว่าเวลาไปรับจำนำไปจำนำทอง
ต้องมีเอกสารกลับมาแล้วก็โรงรับจำนำก็ต้องน่าเชื่อถือ
ถ้าจะให้ดีจะต้องเป็นโรงรับจำนำที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น
เพราะว่าเขาจะมีการดูแลรักษาทรัพย์สินที่เป็นมาตรฐานตามกฎหมายมากกว่า
แล้วก็ดอกเบี้ยตามอัตรากฎหมายกำหนดเลย
คือถ้าจะไปจำนำไปโรงรับจำนำเถิดให้ถูกกฎหมายใช่ไหมคะ

ส่วนเอาทองไปเปลี่ยนเอาทองไปอะไรอย่างนี้มันก็ร้านทองอยู่แล้วล่ะ
ก็ต้องเลือกร้านทองที่เรามั่นใจว่าไวแล้วก็เชื่อถือได้
ทนายรณรงค์จริงแล้วเนี่ยนะคะถ้าสมมุติข่าวนี้ไม่ได้ไม่ได้ เป็นข่าวขึ้นมา
หรือว่าแค่ลงบันทึกประจำวันไว้หรือยังไง

แล้วก็มองว่าเป็นการผิดสัญญาทางแพ่งอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ว่า
การที่ไปจ่ายเงินแล้วไม่ได้ทองกลับคืนมาเนี่ย
มันมีแนวตัดสินของศาลด้วยว่ามันเป็นแค่แพ่ง
แต่ว่าจะเอาทองของเขาไปจำนำต่อ
อันนี้ถึงจะเป็นความผิดฐานยักยอกทรัพย์ได้

แล้วถ้าสมมุติเนี่ยไม่ได้เป็นข่าวแล้วสองท่านนี้ทำไงอะ
ก็ต้องเอามาคืนถ้ายังอยู่ต้องเอามาคืน ไม่ก็

สำนักงานบังคับคดีได้ว่าเราชำระหนี้แล้ว
แล้วเจ้าหนี้ปฏิเสธการรับหนี้โดยไม่มีเหตุผล อ๋อ

ถ้าไปที่โรงพักให้ตำรวจเขาไก่เกลี่ยให้มันจะไวกว่า
งั้นมาถูกทางแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวก็ รอติดตามกันแล้วกันนะคะ
นะคะก็คิดว่าไม่น่าจะเกินวันที่สิบหกนะไม่น่าจะเกินแล้ว

หก ยี่สิบหก ยี่สิบหกใช่ ลุงเดี๋ยวตีเลยนะคะ เออ เดือนนี้ครับ ยี่สิบหก
ฝากด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการ
ขอบคุณทั้งสามท่านนะคะขอบคุณค่ะ ลากันไปก่อนค่ะ